ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วล้มอยู่กลางถนน

หน้าตะกร้าของรถมอเตอร์ไซค์ครับ

พี่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู

ที่หลักกิโลเมตรที่สิบห้าตำบลบางฉลง
อำเภอบางพีจังหวัดสมุทรปาการ
พบนายเจษดานามสกุลไปเจอ

นอนร้องควนคางอยู่กลางถนน
กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาล
ระหว่างนั้นนายเจษดามีอาการสลึมสลือ
พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเมาสารเสพติด
ตรวจสอบในกระเป๋าที่วางไว้ในตะก้าหน้ารถ

ที่ภายในบรรจุยาไอชนิดก้อนน้ำหนักกว่า

สอบถามเบื้องต้นนายเจษดาให้การว่า
มาจากบางนาจะไปบางบ่อ
ส่วนยาไอในกระเป๋าจะเป็นของใคร
ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
เจอทำไงอะ เสพไหมตรงตรง เสพไหมเอาตรงตรงเสพไหมแล้วเสพยาอะไร เป่าหน้ารถแล้วก็เลยให้กับมุ้ยที่เปิดดูก็เจอไอ้ก้อน คล้ายๆสารส้มก็เลยเรียกตำรวจมาดู
เขายืนยันใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเสพยา เสพมา
หลังจำนวนด้วยหลักฐานนายเจษดาก็ยอมรับว่า

และที่เมาหมดสภาพแบบนี้ก็เพิ่งเสพมา
เรียกได้ว่าของเขาแรงจริงนะ
ตำรวจสพบางพีไม่สนใจจัดให้หนึ่งกระทง
ฐานมียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ก่อนนำไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ส่งดำเนินคดีต่อไป